อีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวใกล้ตัวภัยใกล้ตัวคุณผู้ชมเห็นกันหลายครั้งสำหรับข่าวต่างประเทศ พัดลมอืม
ระเบิด พัดลมจากจีนใช่พัดลมมือ ถือระเบิดนะคะ พัดลมมือถือ ระเบิด อืม
อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณผู้ชม เกิดขึ้นที่สถานีไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละค่ะ

เฮ้ยแบบตกใจเลยอะ มึงไฟแช็ก อะไรมันร้อนที่ตัวมัน
ไฟแช็กอยู่ข้าง ใช่ป่ะหรือมีด มีดมีดมีด
ใช่มันร้อนเองเขาไม่ได้ทำอะไรมันเลย
สังเกตดีๆ จะเห็นมีควันลอยออกมานะคะ นี่คือเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยค่ะ
บริเวณโต๊ะทำงานของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี จู่ๆเนี่ยถ่านไฟฉายสำหรับใช้งานกับพัดลมมือถือยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งวางทิ้งไว้เฉยในแก้วพลาสติกก็มีควันสีขาวจากการลุกไหม้ลอยออกมานะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยได้ตรวจสอบถ่านไฟฉายพบรอยไหม้ที่บริเวณขั้วลบจริงๆค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเจ้าของพัดลมมือถือเครื่องนี้เล่าว่าปกติเนี่ยจะวางพัดลมไว้ที่บริเวณโต๊ะทำงาน
แล้วก็จะใช้งานผ่านการเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์
ที่ผ่านมาได้ถอดถ่านออกจากพัดลมแล้วก็วางทิ้งไว้ในแก้วพลาสติกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เห็นคลิปวิดีโอเตือนภัยจากเหตุการณ์แบตเตอรี่ระเบิดทำนองนี้มาบ้าง
ไม่คาดคิดเลยค่ะว่าจะเกิดควันลุกขึ้นได้กับตัวเองนะคะ
โชคดีที่เป็นเวลาทำงานจึงเห็นเหตุการณ์แล้วก็ดับควันได้ทัน
ทำให้ไม่เกิดระเบิดรุนแรงแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ยังไงก็ตามอยากฝากเตือนให้เป็นอุทาหรณ์ถ้าใครที่ใช้งานพัดลมมือถือลักษณะนี้เนี่ยควรระมัดระวังกันด้วย
เหตุการณ์ลักษณะนี้นะคะก็เคยเกิดขึ้นที่มาเลเซียเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษารายหนึ่งก็นำพัดลมมือถือนี่แหละค่ะติดตัวไปใช้งานที่โรงเรียน
แต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะทำให้จู่ๆก็เกิดระเบิดขึ้น
ซึ่งภาพที่ถูกถ่ายไว้หลังเกิดเหตุพบรอยไหม้บริเวณถ่านไฟฉายที่ติดมากับพัดลม
ก็เลยคาดว่าฐานน่าจะเป็นสาเหตุของการระเบิดนะคะ
อันนั้นมาเลเซียอันนี้ไทยรัฐทีวีสดร้อนเมื่อวานนี้
แล้วก็คุณรัชพรเอามาเล่นตอนคุณเปิดนี่ดิฉันแอบ

กดไม่เป็นอะกดแล้วมันไม่เปิดอะ เอออย่าอย่าอย่า

คือถ่านไฟฉายข้างหลังมาเปิดให้ดูคุณรัชพร

อย่าค่ะ ปิดแล้วไม่เป็นไรนะคะนี่ทดสอบมา
เออด้านนี้ฟึบ นี่นะคะ ก็เป็นฐานแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมซูมให้ดูนิดนึง
เนี่ยนะคะก็เป็นถ่านแบบนี้ก็มีควันออกมาได้
ก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นจริงเกิดขึ้น ได้นะคะ ค่ะ
ดูหน้าคุณรัชพรไม่กล้าใช้เลยหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่รู้มันคือแค่แปลกใจว่าคือถ้านึกว่าใช้งานอยู่แล้วมีควันขึ้น
อยู่ในห้องแอร์คุณผู้ชมคือมันไม่ได้มีแดดไม่ได้มีความร้อนอะไรใส่เข้ามาแล้ว
มันโดนได้มันควันมันออกมาได้ยังไง

ปิดแล้ว อย่าเปิดเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ไม่เป็นไรก็ก็ระวังไว้แล้วกันสำหรับใครที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้อยู่นะคะค่ะ

ยังใช้ได้อยู่ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ใช่ เนี่ย
โอเค ถ้า เย็นโอเค แต่แต่อย่า ระเบิดใส่หน้าเฟื่องพอนะคะ เออ เย็นอยู่